วินาทีนี้ไม่มีใครยังไม่ได้ดูแน่นอนเลย
อย่างคุณชนะอย่างนี้เขาก็ต้องแอบไปส่องดูเหมือนกันแหละ
คุณผู้ชมปล่อยโซโลเดี่ยวออกมาครั้งแรกในชื่อเพลงของลาลิสาใช่ไหม

ที่ฉันไปส่องเจอเรื่องราวแบบนี้ก็เลยอยากจะบอกต่อ
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
นี่ค่ะคุณกระแสแรกที่แรงจนอดพูดถึงไม่ได้ก็คือ
แล้วก็สวมเครื่องประดับศีรษะเป็นรัดกล้าวยอดใช่ไหม
กระแสนี้ชุดไทยนี้เครื่องประดับทองแบบนี้นะ
พาหุรัฐสำเพ็งแหล่งขายชุดไทยคึกคลื้นมาก
ตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยซิงเกิ้ลนี้ออกมาเลยค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหก่อนหน้านี้นะพาหุรัฐสำเพ็งเอยเงียบเหงามานานมาก
เหล่าบรรดาแบบว่าแฟนคลับหรือว่าคนที่ชื่นชอบน้องก็อยากจะแต่งตัวตาม
ก็ไปกว้านซื้อเครื่องประดับต่างกันจนแบบโอ้โหพาหุรัดสำเพ็งแทบแตกอะค่ะคุณ

ที่จังหวัดบุรีรำซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องลิซ่านั่นเอง
และยังไงก็เลยทำให้ช่วงสองถึงสามวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
มีคนเดินทางไปเที่ยวชมประสาทเขาพนมรุ้งเพิ่มขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยคุณ
ดูสิคะหลังจากเงียบเหงาเหมือนกันในช่วงโควิดก็คือ

แต่เนี่ยคนในจังหวัดเองก็เอออยากจะเข้าไปเที่ยวชมกันสักครั้งหนึ่งให้เห็นกับตาของตัวเองใช่ไหม
แล้วก็อีกหนึ่งกระแสที่ถูกพูดถึงมากจากการให้สัมภาษณ์ของน้องลิซ่า
เขาบอกว่าถ้าเธอกลับไทยเดี๋ยวเธอจะกลับบ้านมากินลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟบุรีรำ

หลังจากที่เธอพูดประโยคนี้ปั๊บ ลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรำที่เนี่ย โอ้ขายดีปุ๊บเลย

ลูกชิ้นยืนกินที่นี่เราก็เคยนำเสนอกันบ่อยนะ
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดมีเพียงจังหวัดเดียวในประเทศไทย
หรือเขาเคลมว่าเป็นแห่งเดียวในโลกเลยนะ
พ่อค้าแม่ค้าขายลูกชิ้นยืนกินก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
หลังจากที่น้องลิซ่าพูดถึงร้านลูกชิ้นยืนกินนะ
ยอดขายเพิ่มขึ้นเลยจากที่ซบเซาเพราะโควิดไป
ไปฟังความรู้สึกของพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อยค่ะ
ถึงตีหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ อยากจะฝากอะไรถึงน้องลิซ่าบ้างไหม โอ้ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ที่ว่ายังเป็นแฟนแฟนแท้เลย
ค่ะติดตามลูกชิ้นของพงลูกชิ้นทอดค่ะชอบมากเลยค่ะ โอ้ยอยากกินลูกชิ้นเลยอะ อยากกินเลยอะ

ลูกชิ้นยืนกินจริงก็เป็นเอกลักษณ์ของบุรีรำ

อะไรยังไงเดี๋ยวเราไปตามดู
กันละกันเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกขายดีทั้งแบบมาซื้อหน้าร้านแล้วก็ Delivery ก็ขายดีเหมือนกันก็ต้องยอมรับนะว่าน้องลิซ่าเองก็เป็นศิลปินขวัญใจแล้วก็เป็นไอดอล
ของใครหลาย ๆ คนมากมายจริงๆรวมถึงต้องยอมรับอีกว่าเธอเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอะคือเราได้เห็นความสามารถที่มากมายของน้อง
แล้วน้องเองก็รักบ้านเกิดเหมือนกัน
ช่วยโปรโมทประชาสัมพันธ์ส่งเสริมภาพลักษณ์
สอดแทรกความเป็นไทยลงไปในเพลง
เพื่ออยากจะให้คนทั่วโลกได้รู้จักความเป็นไทย

แล้วเราเองก็ภูมิใจมากแล้วเราเองก็อยากจะกินลูกชิ้นยืนกินมากตอนนี้

จริงนะคะก็ต้องยอมรับว่ากระแสมามากจริงนะคะ